จบจากจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง

เพื่อนเนี่ยเคยเอาขนมเปี๊ยะของเจ้านี้

ตกทอดรุ่นสู่รุ่นคุณรู้ไหมแล้วเขาจะขายเฉพาะหน้าเทศกาลนะ
ตรุษจีนอย่างนี้ปีใหม่อย่างนี้รับทำตามออเดอร์เท่านั้นนะจ๊ะ
คือไม่ได้ขายตลอดปีขายทั่วไป อ๋อเหรอ นานแล้ว อืม ใช่
ไม่ได้กินขนมเปี๊ยะแบบนี้นานแล้ว อร่อยมาก
ฉันเคยทานแล้วก๊อฟอร่อยจริงทั้งแป้งทั้งไส้นะจ๊ะ
นี่ค่ะพาไปถึงโรงงานเลยนะคะก็ไข่ขนมเปี๊ยะเป็นเจ้าดั้งเดิ
ขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี นะฮะตอนนี้คนในครอบครัวเห็นไหมคะ ครับ
เขากำลังขมักเขม่นทำขนมเปี๊ยะกันอย่างตั้งใจเลยนะคะ
เพราะมีออเดอร์เข้ามาในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ สองพัน ลูกจ้ะ
โอ้โหขนมเปี๊ยะที่นี่นะเขาขายเฉพาะอย่างที่บอกไปอะ
ช่วงเทศกาลตรุษจีนปีใหม่หรือทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นนะคะ
แล้วออเดอร์แต่ละวันก็เยอะนะคุณ คุณขวัญชัยกรเจริญพรพงศ์นะคะ
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของโรงงานโกไข่ขนมเปี๊ยะเล่าบอกว่าเขาเป็นทายาท
เป็นเจเนอเรชั่นที่สองของโก้ไข่ขนมเปี๊ยะทำสืบทอดกันมากว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ
สูตรการทำขนมก็เป็นสูตรเฉพาะที่ตกทอดจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกเป็นสูตรดั้งเดิม
ซึ่งขนมเปี๊ยะของโกไข่ที่ทำก็จะมีหลากหลายไส้
มีอะไรบ้างล่ะไส้ถั่วเหลืองฟักทองไข่เค็มเป็นต้น
ส่วนผสมทุกอย่างก็ต้องเป็นวัตถุดิบที่สดใหม่มีคุณภาพดี
ไม่ใช่ใช้แบบสำเร็จรูปที่เขาขายกันทั่วไปนะคะ
นอกจากนี้การทำก็ต้องมีการพิถีพิถันทุกขั้นตอนตั้งแต่เห็นไหมนี่
การนวดแป้งก๊อฟเห็นไหมพี่เบิร์ตเห็นไหม ครับ
การผัดไส้ การนึ่งการอบต้องทำตามสูตรที่คุณพ่อ
เคยวางเอาให้เป๊ะเลยค่ะ
จะทำให้ขนมเปี๊ยะมีรสชาติหอมหวานแป้งนุ่มอร่อย
ขนมเปี๊ยะนะคะจะมีไข่แดง ไข่แดงเค็มใส่ไปในสี่ลูกนะคะ
แล้วก็ขายในราคาลูกละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
แล้วแต่ชนิดของไส้นะคะ อืม แหม อยากกินจังเลย
กลืนน้ำลายกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยว ใช่ครับ อร่อยจริง